พาคุณผู้ชมไปดูกรณีที่หญิงสาวคนหนึ่งค่ะ
บูชาตุ๊กตามาชื่อว่าน้องรวย
น้องรวยเป็นตุ๊กตาที่ศักยันต์เต็มไปหมดเลยค่ะ
คนที่บูชามาเนี่ยบอกว่าไม่เห็นเป็นจริงเลย

ใช่ค่ะแต่ว่าช่วงเนี่ยช่วงที่หมอปลากำลังจะลงพื้นที่เนี่ย
มันมีคลิปลักษณะคลิปแอบถ่ายมา
คนที่เขาเป็นเจ้าของตุ๊กตามารวยที่ที่เป็นเจ้าของสำนักเนี่ยนะ
เขาพูดจาไม่ค่อยไพร้ออ่า
หมอปลาลงพื้นที่แล้วว่ายังไงต่อคะ
คืออาจารย์ผู้หยาบคายว่ากลัวของจริง
ถ้าอยากพิสูจน์มามาบ้านกู

แล้วใครพูด ไม่ได้พูดค่ะหนูขอกราบตรงแม่ธรณี
ไม่ไม่ไม่คุณคุณคุณคุณคุณคุณคุณไม่ต้องกราบ
เพราะว่าวันนั้นลูกศิษย์คุณเปิดลำโพง
แต่คุณไม่รู้ว่านั่นเขากำลังเปิดลำโพง
ซึ่งพิธีกรพิทินฟังยังตกกระใจ
และโปรดิวเซอร์รายการซึ่งลูกศิษย์โทรไปก่อน
ซึ่งอาจารย์ว่ากลัวของจริงถ้าแน่จริงอะ มาบ้านกู ไม่ได้พูดไม่ได้พูดอย่างนั้นค่ะหนูบอกว่าหนูเป็นตำหนักเล็กๆหนูไม่เคยเขาโทรมาว่า
อยไหมคะ ถ้าเกิดอาจารย์น้อยเนี่ยเขามีคนน่ะไปแจ้ง ว่าคุณมาหลอกลวง ค่ะ อยู่นี่ค่ะ วันนี้ขอโทษนะอาจารย์ แล้วคนชื่อหมวยอยู่ไหน อ้าวเอาคน
ชื่อหมวย ค่ะ ซึ่ง คำพูดของอาจารย์วันนี้กับวันนั้นมันคนละเวอร์
ไม่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะหมอปลาวันนั้นหนูอยู่คนเดียวหนูไม่มีใครอยู่กับหนูเลยที่ทีมงานโทรมาค่ะ หมอปลาลงพื้นที่ค่ะไปเจอกับแม่หมอแม่หมอที่ชื่อว่าอาจารย์น้อย
อาจารย์น้อยก้มลงกราบแม่พระธรณีและยืนยันว่าไม่ได้พูดใจ